สาธุนะคะ
ชวนคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะตามติดเจ้าชายสายมูน้องก๊อตจิรพัฒน์ค่ะ
พร้อมกับแฟนคลับสายยานพญานาคร่วมเป็นเจ้าภาพมหากฐินปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่าน้องก๊อตเนี่ยคือเขาปังมาตลอดปีนะคะเพราะว่าเขาทำบุญเยอะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเขาไปจัดกระถิ่นที่วัดป่าภูน้อยอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โดยได้มีการทำการถวายนะคะไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตามกันเลยนะคะ
คือก่อนจะไปนะคะก็มีการตั้งโต๊ะบวงสวงใหญ่แบบนี้เลยล่ะค่ะ
น้องก๊อตก็หล่อมากใส่ชุดขาวนี่เป็นซิกเนเจอร์เขาเลยนะคะ
ประจำเลยเขาบอกว่าทำบุญชุดนี้แล้วมันหมานมากค่ะ
น้องก๊อตเองนะคะก็เป็นตัวแทนจุดทูปเทียน

ได้ทำบุญต่อยอดโดยการใส่บาทค่ะ

ชาวบ้านใครไปใครมาอยู่แถวนั้นเนี่ยค่ะ
ก็คือมีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อย
เนี่ยค่ะตามกำลังศรัทธากันไปนะคะ
ยอดกระถิ่นจากน้องก๊อตและแฟนคลับได้ยอดทั้งหมดนะคะ

ไงคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า

ยอดกระถิ่นรวมทั้งหมดปีนี้นะคะ

เลขที่ออกก็คือ

สาธุเพียงสายบุญสายยานพญานาค
ไผ่ดูอยู่นี่ขอให้เฮงหมานด้วยจ้า
ลูกหลานพญานาคเขามาบอกแล้วแบบนี้

ใช่ ศูนย์ศูนย์สี่ ครบเลยนะ

ประกาศเมื่อกี้เหมือนกองสลาก